เป็นเรื่องของการเตือนภัยค่ะ

เคยมาพูดคุยในรายการรถปลดทุกข์ของเราแล้ว

ล่าสุดเกิดขึ้นกับช่างภาพคนหนึ่งค่ะ
แล้วก็คนร้ายเนี่ยใช้บัญชีของช่างภาพคนนี้ไปคุยแล้วก็หลอกให้เพื่อนโอนเงินมาให้เนี่ยนะคะ
ได้เงินไปเกือบ เจ็ดหมื่น บาทค่ะ
เรื่องราวนี้ที่เรานำมาเตือนภัยกันแล้วก็ถูกเปิดเผย
โดยนายนพดลซอยสกุลช่างภาพวัย ยี่สิบเก้า ปีนะคะ
โดยนายนพดลก็เปิดเผยกับทีมข่าวค่ะ
บอกว่าช่วงเที่ยงของวันอังคารขณะที่ทำงานอยู่ที่เชียงใหม่
แต่เข้ารหัสเท่าไหร่ก็เข้าไปไม่ได้
ขณะที่การกู้รหัสผ่านก็ทำไม่ได้อีก
เพราะว่าอีเมลสำรองไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานาน
ก็อาจจะจำรหัสเข้าอีเมลไม่ได้อีก
คนร้ายใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ

แต่ว่ามีเจ็ดคนที่หลงเชื่อค่ะ

ทำให้มิจฉาชีพได้เงินไปเกือบ เจ็ดหมื่น บาท
และบางรายถูกหลอกให้โอนซ้ำ
โดยคนร้ายใช้คำพูดบอกว่ายังไงรู้ไหม

ช่วยโอนให้หน่อยได้ไหมโอนไปที่บัญชีร้านค้าตอนนี้เลยนะ ค่ะ

ก็บอกแบบนี้ทำให้มีเพื่อนหลงเชื่อแล้วก็โอนเงินให้ค่ะ
ครับโดยคุณนพดลก็เปิดเผยอีกนะครับ

ก็ได้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจในจังหวัดเชียงใหม่
แต่ทำได้เพียงการลงบันทึกประจำวัน

เนื่องจากร้อยเวรก็ไม่รู้ว่าจะตั้งข้อหาอย่างไร
แล้วมันต้องตามสืบค้นไงตามสืบค้นในโลกโซเชียลอีกว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรอีกนะครับ
จากนั้นจึงนำบันทึกประจำวันไปยื่นเรื่องกับ
ธนาคารกรุงเทพสาขาดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
ให้ตรวจสอบแล้วก็บอกขอด่วนที่สุดเลยนะ
ในการประงับบัญชีของคนร้ายที่หลอกเพื่อนให้โอนเงินเข้าไป
แต่เมื่อไปถึงสาขาก็พบว่าบัญชีดังกล่าว
ถูกถอนเงินออกหมดเกลี้ยงบัญชีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
คาดว่าคนร้ายทำการถอนเงินหรือว่าโอนต่อไปยังอีก
บัญชีทันทีที่ได้รับเงิน แล้วก็อาจทำเป็นขบวนการ
เนื่องจากข้อมูลที่ได้รับมามาจากเพื่อน
พบว่าเจ้าของบัญชีมีถิ่นพำนักอยู่จังหวัดสุราธานี
อยู่ในเขตอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานี

ใช่ค่ะแล้วก็เป็นการคุยกันผ่านแชทเฟซบุ๊กนะคะ
เพื่อนก็บอกว่าอ้าวเฮียอันนี้คือเขาคิดว่า
ช่างภาพคนนี้เรียกช่างภาพว่าเฮียนึกว่าเป็นช่างภาพ
ก็เลยบอกว่าโอนเงินไปซื้ออะไรโอนซื้อเยอะจังเลย
บอกว่าอ๋อซื้อจักรยานโอนมาให้หน่อยได้ไหม

จนเพื่อนบอกว่าโอ้โหไม่มีเงินแล้ว
แล้วมีการบอกอีกด้วยนะบอกว่าโอนมาก่อนเถอะ
เดี๋ยวค่าโอนเนี่ยเดี๋ยวจะคืนให้ทั้งหมดเลยต่างธนาคารก็ได้
ขณะที่เขาคุยกันอยู่ในแชท
นพดลตัวจริงบอกว่าไม่รู้เรื่องเลย ใช่
อะไรกันถูกหลอกโอนเงินไปอย่างนี้
ใช่ค่ะก็นายนพดลก็บอกว่าไม่ได้เสียตัวเขาไม่เสียทรัพย
แต่สิ่งที่เสียคือเสียชื่อแล้วก็เสียใจ
โดยเฉพาะคำพูดที่คนร้ายใช้ขณะหลอกเพื่อนให้โอนเงินเนี่ยค่อนข้างไม่ดีค่อนข้างแย่นะคะ
รวมถึงสัปดาห์หน้าบอกด้วยบอกว่าจะเข้ากรุงเทพแล้ว
สำนักนายกรัฐมนตรีและกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบกปอทนั่นเอง
โดยบอกว่าจะให้ช่วยติดตามคดีจนถึงที่สุดนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นเพื่อนที่ถูกมิจฉาชีพหลอกโอนเงิน
ก็เริ่มทยอยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้บ้างแล้วนะคะ
นี่ที่เห็นหน้าจอบอกว่าครบแล้วนะเฮีย
ค่อยทยอยจนครบแล้วก็โอ้โหส่งหลักฐานการโอนให้เรียบร้อยแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าปรากฏว่าโอนไปให้เฮียไหนก็ไม่รู้นะ
ค่ะวิธีการก็คือหมั่นเข้ารหัสของตัวเองบ่อย

เพราะว่าบางคนนี่เซฟไว้ในคอมพิวเตอร์ เซฟไว้ในมือถือ
เวลาเปิดเข้าจริงนะสะดวก

บางทีไปล็อกอินในคอมพิวเตอร์เครื่องของคนอื่น
แล้วลืมที่จะล็อกเอาท์ตรงนี้ก็สำคัญนะคะคุณผู้ชม

เราจะได้ไม่มีคนอื่นมาสวมรอยในการใช้งาน

อย่าใช้แอดเรสอะไรเดียวกันซะหมดเลย

เขาดูจากวันเกิดพศที่เกิด
เขาก็มาสุ่มใส่ปรากฏว่าถูก
อันนี้นี่แหละสำหรับผู้ที่ใช้งานเฟซบุ๊ก
ทีนี้พูดถึงเพื่อนที่ใช้งานเฟซบุ๊กบ้างค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีกรณีของการให้โอนเงินแล้วก็บอกมาทางอินบ็อกซ์แบบนี้
แนะนำยกหูโทรศัพท์แล้วก็โทรไปสอบถามกันหน่อย